พลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากประเทศมาเลเซีย ลาว
รวมถึงผู้แทนและผู้มีอำนาจตัดสินใจระดับสูงจาก สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก
งานแสดงเทคโนโลยีและการประชุมด้านพลังงานทดแทน
การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคาดหวังว่างานนี้จะผลักดันให้ประเทศไทย
เป็นผู้นำด้านพลังงานทดแทนในภูมิภาคอาเซียน
สร้างพื้นที่ให้กับนักลงทุนและผู้ประกอบการ
แลกเปลี่ยนนวัตกรรมด้านพลังงานระหว่างกัน

ประเทศไทยก็มีการพัฒนาเรื่องของพลังงานทดแทน

หัวข้อที่น่าสนใจที่หลากหลาย
การพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
อีกทั้งยังมีการแสดงเทคโนโลยีด้านพลังงานจากนานาชาติ ทั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับชาร์จแบตรถยนต์จากประเทศฝรั่งเศส ระบบเก็บพลังงานหรือ Energy Storage จากจีน
จากไต้หวัน และนวัตกรรมยานยนต์ไทย

และผลผลิตจากพลังงานชีวภาพด้วย